ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมคลิปนะคะเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิด ขึ้นเป็นอุบัติเหตุนะคะเป็นการชนระหว่างเรือนักท่องเที่ยวในเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปชนกับเรือประมงของชาวบ้านครับ
เหตุการณ์นี้ที่บอกว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นด้วย ในขณะที่ช่วยชีวิตคุณยายท่านหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องมาสะเทือนสะเทือนใจนะคะ เพราะว่าพวกที่ไปกู้ชีวิตนะคะ ไม่สามารถช่วยชีวิตคุณตาคู่ชีวิตขึ้นมาได้ค่ะ
หลายๆความเห็นนะคะต่างเข้ามาให้กำลังใจให้เจ้าหน้าที่ค้นหาผู้ที่สูญหายได้ในเร็ววัน สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาวันนี้เข้าสู่วันที่ ห้า แล้วนะคะยังไม่พบผู้ที่จมหายประกอบด้วยสองคนค่ะคือนายประจิตสายเสมาอายุ หกสิบเก้า ปีเป็นสามีของคุณยายที่ปรากฏในคลิปนะคะและนายชยุทธทิพย์ชิดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นนักประดาน้ำที่หายไปเพราะเกิดทุ่นหลุด
อย่างไรก็ตามค่ะมีการจัดเตรียมนักประดาน้ำชุดใหม่ค้นหาอีกครั้งนอกจากนี้ญาติๆของผู้สูญหายได้ทำพิธีพราหมณ์บวงสรวงขอขมาเจ้าแม่คงคาตามความเชื่อโดยหวังว่าจะสามารถนำร่างผู้ที่สูญหายนั้นกลับบ้านในได้ในวันนี้ค่ะ